เริ่มต้นเหตุการณ์นี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงนะฮะ

นี่เป็นกล้องหน้ารถคันที่ไปชนเขานะฮะ

สำนักงานเขตคนหนึ่งยืนอยู่ท้ายรถขยะ

เขาถูกอัดก๊อปปี้เสียชีวิตนะฮะ

ส่วนคนขับรถกระบะคันนี้เนี่ย

คือติดอยู่คารถตรงนี้
ต้องใช้เครื่องตัดตัดทางนำตัวออกมาฮะ

เห็นรถแล้วคนจะขนาดไหน

กลิ่นเหล้าหึงเลยนะฮะ

คือนี่เป็นตีสามนะครับคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ

ออกทำหน้าที่ตามปกติเหมือนทุกเช้านั่นแหละ
ถามว่ามืดไหมมันก็ไม่ได้มืดนะฮะ

แม้จะเป็นตีสามแต่ไฟส่องสว่างที่ถนนก็ยังมี
แต่รถกระบะคันนี้มาเนี่ยโอ้โหตามภาพในกล้องหน้ารถเลย
คนขับชื่อนายถาวรชาวโพอายุสี่สิบห้าปีนะครับ

ใช่เห็นภาพก็งงเอ๊ะแล้วคุณจะเบี่ยงไปซ้ายทำไม
แล้วรถเบรกเลยนะรถขยะคือเขาก็เปิดไฟกระพริบอยู่ตลอดนะคะ

ซัดตู้มเข้าไปเนี่ยนะฮะคนเจ็บชื่อบิ๊กนะฮะ
บิ๊กนามสกุลพร้อมมิตรญาติอายุสามสิบเอ็ดปี

นี่ฮะรถขนขยะของสำนักงานเขตบางเขนนะครับ

คือเขาเพิ่งมาทำงานหลังจากหยุดงานไปสามวันเพราะว่าเจ็บขา

เมื่อเช้ามืดเนี่ยมาทำงานวันแรกเลยนะฮะ
ประสบเหตุเลยครับเสียชีวิตเลยนะครับ
คุณพ่อนะฮะอายุหกสิบสามเดินทางมาจากอ่างทองวันนี้
มารับศพของลูกชายนะครับ
นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองผักชีเขตสายไหมกรุงเทพ
พ่อบอกว่านี่ฮะคุณพ่อคุณพ่อสุชาติ

พ่อบอกว่าบิ๊กลูกชายเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามนะคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม
คุณพ่อบอกว่าตีสี่วันนี้เนี่ย
นอนหลับอยู่เนี่ยแล้วมันเหมือนกับกึ่งหลับกึ่งตื่นเหมือนกับ กึ่งหลับกึ่งตื่น
เห็นลูกชายใส่ชุดทำงานมาหา มายืนร้องไห้
แล้วร่างของลูกชายก็หายไปเลย
จากนั้นเนี่ยปรากฏร่างของภรรยา
ก็คือแม่ของลูกชายที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้
นุ่งขาวห่มขาวแล้วบอกกับคุณพ่อสุชาติ
บอกว่าลูกเราเนี่ยตายจากอุบัติเหตุแล้วนะ

พ่อบอก เนี่ยฮะเมียมาบอกว่าลูกเราตายจากอุบัติเหตุแล้วนะ

สะดุ้งตื่นพอสะดุ้งตื่นเนี่ย

แล้วบอกว่าลูกชายเสียชีวิตแล้ว
เสียใจครับ ไม่คิดว่าแกจะจากผมไปไว
แล้วเรามีสังหรณ์อะไรไหมครับ?
มีครับ เมื่อตอนตี

แกมาให้ผมเห็นที่บ้าน
มาโอ้โหชุดทำงานนั้นเลย ครับ
แล้วบอกว่าแกไม่พูดอะไร
พอแกหาแกร้องไห้น้ำตาไหลเต็มเลย
พอประมาณตีห้าตีห้ากว่า
ญาติเขาก็มาเรียกว่าอ๊อฟลูกชายลุงแดง
ตายแล้วนะ โอ้โหผม เป็นลมเลย
ไม่คิดว่าเขาจะจากผมไปไว
ทางท่านผู้มนวยการสำนักงานเขตบางเขนนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่
ทางสำนักงานเขตจะดูแลเรื่องสิทธิประโยชน์ต่าง
ความช่วยเหลือต่างให้อย่างเต็มที่นะครับ
เรื่องของการจัดงานศพด้วยเบื้องต้นมีเงินช่วยเหลือค่าทำศพสามเท่าของค่าจ้างนะฮะ
ก็โอ้โหคือเนี่ยฮะเขาทำงานให้กับเราทุกวันเนี่ยฮะ เงินเดือนค่าจ้างเดือนละ แปดพันหกร้อยเก้าสิบ บาท อืม ค่ะ
ก็จะเป็นสามเท่าก็สองหมื่นหกมีเงินพิเศษจากการเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่อีกสามสิบเท่าสองแสน
เงินจากกรมฐานประกันอุบัติเหตุอีกแสนห้า
มีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมจะมอบให้อีกนะครับ

ส่วนตำรวจสอนอบางเขนนะครับ
บอกว่าตอนนี้กำลังรอผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของคนขับรถกระบะ

ตอนนี้ยังต้องรอนายถาวรเรื่องของการแจ้งข้อหาก่อนด้วย
เนื่องจากตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่โรงพยาบาล
แล้วผลเบื้องต้นเนี่ยพบว่าติดโควิดนะฮะ
แอลกอฮอลเดี๋ยวรอจากการตรวจเลือดเพราะว่าเขาไม่สามารถตรวจวัดด้วยการเป่าได้
คือถ้าออกมาแล้วคุณเมาแล้วขับจริงเนี่ย
นี่เท่ากับว่าคนเราเนี่ยเขามันต้องเสียชีวิตเพราะเมาแล้วขับอีกแล้วอะ
ใช่ค่ะเขาทำงานของเขาอยู่ดีอะนะคะ